จะพาไปดูเรื่องของความสวยงามกันบ้างนะคะ

เพราะว่าไปอยู่กลางสวนการไฟฟ้าแม่เมาะที่จังหวัดลำปาง โอ้โห

ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติเหมืองแม่เมาะ
ภายในพื้นที่การไฟฟ้าแม่เมาะที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ตอนนี้สร้างความประทับใจอย่างมาก
ทั้งชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้าไปชมความสวยงาม
คือทุกคนเข้าไปแล้วก็ต้องเก็บภาพออกมานะคะ
หลายหมื่นดวงค่ะที่เห็นอยู่เนี่ย

ตรงนี้เดี๋ยวให้คุณมรดีคุณชิสาไปยืนเนอะ
คือมีตั้งแต่ปากทางเข้าไปจนถึงกลางสวนเลยนะคะ
โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะเนี่ยก็จัดงานขึ้น
เป็นงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เหมาะครั้งที่ สิบหก ช่วงตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะคะ
ก็เลยเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ไปท้าลมหนาวสัมผัสทะเลหมอก
เคล้าเสียงดนตรีในพื้นที่ลานเฉลิมพระเกียรติการไฟฟ้าแม่เมาะ
ซึ่งที่นี่นะคะก็มีบอกว่ามีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นพื้นที่รอบๆสามร้อยหกสิบองศา
แล้วก็มีหอคอยชมวิวสูงเท่าตึกหกชั้น
แล้วก็มีแปลงปลูกดอกบัวตองกว่าห้าร้อยไร่ตั้งอยู่บนภูเขาเทียม
ภูเขาที่เกิดจากการนำดินในบ่อเหมืองลิกไนท์เนี่ยมาเททิ้ง
แล้วก็ทับถมกันจนเป็นภูเขาสูงสูงอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีดอกบัวตองสีเหลืองทองด้วยนะคุณ
ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังบานสะพรั่งรับลมหนาวเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ดอกปอเทืองดอกไม้สายพันธุ์ต่างที่กำลังผลิดอกออกใบอย่างสวยงาม
ตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ที่ไปเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะเนี่ยค่ะหลายคนไม่เคยเห็นดิฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ
ลองไปเที่ยวกันดูนะคะช่วงนี้อากาศเย็นกำลังสบาย